ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะก็ยังอยู่ที่วงการตลกนี่แหละ
ต่อที่รุ่นน้องคุณหม่ำเลยคุณโหน่งช่า
โหน่งเนี่ยเขามีกิจการเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวของเขา

คุณผู้ชมแต่ว่าเจอโควิดรอบล่าสุด
โอ้โหบอกเลยว่าหนักหนาสาหัส

แต่ว่าคุณผู้ชมก่อนหน้านี้โควิดลอกล่าสุดเนี่ย
ทำให้ร้านอาหารเนี่ยไม่สามารถให้คนมานั่งกินที่ ร้านได้ ใช่ไหม เออ ค่ะ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว ร้านแกง นะ
คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยเขาผ่อนปลนมาตรการนะ
ให้ร้านอาหารกลับมาเปิดบริการแบบว่านั่งทานที่ร้านได้แล้วค่ะ
บะหมี่พี่โหน่งเขาก็กลับมาเปิดตามปกติแล้วคุณผู้ชม
ทางด้านพี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็พี่ตั๊กสิริพรค่ะเขาก็ไปเยือนถึงถิ่น
นี่ดิฉันดูคลิปอยู่สนุกมาก
กันไปแบบร้องเพลงกันไป
เล่นมุกกันไปแบบโบ๊ะบะเลยนะคุณผู้ชม

แถมร้องเพลงเรียกแขกให้ด้วยค่ะก็ไม่ใช่แขกอย่างเดียวนะคะ
ก็เป็นคล้ายดนตรีแบบเปิดหมวกที่เขาเรียกว่าดนตรีจิตอาสาวัดพระบาทน้ำพุ
ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อค่ะเด็กกำพาแล้วก็คนชะลาด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะคะว่าจะเพราะขนาดไหนค่ะไปชมเลยค่ะ
อนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ
รักตัวเองกลับมาชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
อ๋อ คือเหมือนว่าเปิดร้องเพลงที่ร้านบะหมี่โหน่งเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ร้องเพลงไปถ้าใครมีจิตอาสาก็บริจาคได้
แล้วก็นำเงินไปช่วยที่วัดพระบาทน้ำผู้แบบนี้
ทำบุญดีมากเลยจะเห็นว่าสองพี่น้องคู่นี้เขาไม่เคยทิ้งกันนะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญร้านบะหมี่โหน่งเนี่ยเขาเปิดแล้วนะครับ
เปิดบริการแบบนั่งทานที่ร้านได้แล้วด้วย

และที่สำคัญเตรียมจะเปิดสาขาสองค่ะ
ติดตามกันนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะคนมีธุรกิจยุคนี้
อร่อยนะบะหมี่พี่โหน่งเนี่ยหมายถึงว่ารสชาติของเขาอร่อยจริง
พี่น้องไม่ทิ้งกันนะคะพี่โหน่งเป็นพี่พี่นุ้ยเชิญยิ้มเป็นน้อง